ท่านผู้ชมครับจำลุงเชิดได้ไหมลุงเชิดเนี่ยอยู่ที่นครนายก
ค่ะ ลูกสาวเคยถ่ายคลิปของลุงเชิด เพื่อส่งไปให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีดู อื
อยากให้หมอปลามาช่วยดูพ่อให้เหลือเกิน อยู่ดีพ่อเนี่ยไปบูชาอะไรก็ไม่รู้
เออค่ะ ไปเอาตะแกรงเผาศพจากวัดมาไว้ที่บ้าน น้ำไม่ดื่มดื่มปัสสาวะตัวเองบอกน้ำไม่สะอาด ใช่
ค่ะบอกเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างต่างนานานี่ฮะก็เลยเอ๊ะ
จะถูกสัมภเวสีอะไรเข้าสิงหรือเปล่า อยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย อืม
นี่นะครับทุกผู้ชมครับแล้วในบ้านของลุงเชิดที่นครนายกนะฮะ
เต็มไปด้วยสารเก่านะ ตะแกรงเหล็กเผาศพก็เอามาเก็บที่บ้าน
สิ่งของต่างนานาที่เป็นสิ่งที่แบบคือเขาทิ้งหมดแล้วอะ
นะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนี่ฮะแท่นสารพระภูมิเนี่ยเอามาทำเป็นโต๊ะกินข้าว
ตุ๊กตาต่างนานาเยอะแยะไปหมด น้ำเปล่าไม่ดื่มดื่มปัสสาวะตัวเอง
ค่ะ บูชาอะไรก็ไม่รู้กินดินกินหินอมลูกแก้ว นี่เห็นไหมฮะ
ก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูให้นี่นะครับตั้งแต่นู่นนะฮะ
มกราคมที่เราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงเชิดนี่ลูกสาวนะครับ
ลูกสาวบอกดูสินี่สิ่งที่พ่อเอามาเก็บเอาไว้ที่บ้านอะ อันนี้เตาหมูกระทะตะแกรงหมูกระทะ
เห็นไหม แต่มันก็มีพวกโอ้โหสิ่งของเก่าของสารเก่าดินเก่าจอมปลวกอะไรเยอะแยะไปหมด
ลูกสาวบอกเคยพาพ่อไปโรงพยาบาลนะฮะ หมอก็ให้สแกนสมองนะครับผลออกมาปกตินะฮะ
ค่ะ เลยอยากให้หมอปลาช่วยมาดูที่บ้านให้วันนี้หมอปลาก็เลยไปแล้วนะครับที่บ้านของลุงเชิดนะครับ
นี่มาแล้วหมอปลามือปราบสัมภเวสีเอาตินี่เดินนำหน้าไปเลยเห็นไหมฮะโอ้โหบ้านอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
นี่ตินี่เขารู้นะบ้านหลังไหนหลังไหน ค่ะก็น่าจะลงพื้นที่นำร่องมาก่อนแล้วเนาะ ถ้าชี้ผิดบ้านละยุ่งเลยเนี่ย
นี่เข้าถูกบ้านเรียบร้อยนะฮะมาถึงหมอปลาบอกไหนขอตรวจสอบบ้านหน่อยขอสแกนในบ้านก่อน
ว่าเป็นยังไงบ้างจะมีอาการไหมหาวน้ำตาไหล หรือว่าจะอาเจียนโอกอากอะไรพวกนี้
นี่ฮะแล้วได้เจอลุงเชิดด้วย ไปดูสารพระภูมินะเก่าๆที่เป็นแท่นสารพระภูมิเอามาทำเป็นโต๊ะกินข้าวนี่เห็นไหมฮะ ค่ะ
หมอปลาก็ดูไม่มีอาการนะพี่อุ๋ย เออน้ำตาไม่ไหลไม่หาวไม่อ้วกไม่อะไรเลยนะ ปกติเลย
นี่เห็นไหมยืนคุยปกตินี่คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาอยู่ข้างนะฮะ สำรวจในบ้านเจอตุ๊กตานางรำนะ
จากศาลเจ้าที่เจ้าทางที่ลุงเชิดเก็บมาไว้ที่บ้านหมดเลย ไม่ไม่เป็นอะไรนะฮะนี่ฮะ
ไปเจอตำราสวดมนต์ แล้วก็กระดาษที่วาดรูปไอ้งั่งเอาไว้ นี่ ไอ้งั่งนี่เป็นเครื่องรางของขลังของทางเขมรเขานะ
เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายมีเสน่ห์อะไรพวกเนี้ยนี่นะครับ หมอปลาก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ ค่ะ
สำรวจจนทั่วบ้าน คุยกับลุงเชิดด้วยอะไรด้วย นี่ฮะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ ปกติหมดเลยอะ
หลังจากนั้นหมอปลาก็เลยมานั่งคุยกับลุงเชิดนะครับ นี่ฮะอยู่ใกล้ๆก็ไม่มีอาการอะไรนะหมอปลา ค่ะ
ไม่ได้สัมผัสถึงสัมภเวสีสิ่งลี้ลับอะไรเลย หมอปลาบอกว่าไม่ไม่พบนะฮะไม่มีสิ่งลี้ลับวิญญาณสัมภเวสีอะไรทั้งสิ้น
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเอาพวกของอาถรรพ์ตะแกรงเผาศพต่างเอาไปทิ้งนอกบ้านหมดแล้ว
ก็หมอปลาบอกก็ไม่น่าจะใช่ นะฮะเพราะยังไงถ้าเกิดยังอยู่ในตัวลุงเชิดเนี่ยต้องสัมผัสได้ อ๋อค่ะอื
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างนานาที่เกิดขึ้นกับลุงเชิดเนี่ยนะฮะ หมอปลาบอก สันนิษฐานไม่ยากหรอก
หลังจากนั่งคุยกันแล้วจับเข่าคุยกันแล้ว ลุงเชิดแกหูแว่วแกหลอนเพราะแกเสพยาเสพติด
อ้าว อ่านี่เดินทั่วบ้านเห็นไหมฮะไม่เป็นอะไรเลย
คือลุงเชิดเนี่ยบอกว่าตัวแกแกไม่ได้ว่าโอ้โห อยากจะศึกษาวิชาศัยศาสตร์
อยากจะไปทางนั้นอะไรไม่ใช่เลยนะฮะ รูปที่วาดตัวหนังสือที่เขียนก็เขียนไปเอง
ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรยังไงแต่แกยอมรับว่าแกเคยเสพยาเสพติด
เสพตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอะ ค่ะ จนปัจจุบันนี่โอ้โหห้าสิบหกสิบแล้ว
แล้วเพิ่งเลิกเสพยาบ้าเนี่ย เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
แต่แกยังดื่มเหล้าอยู่ ดื่มกาแฟด้วยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังด้วย
ถามทำไมดื่มหลายขนาดเหลือเกิน แกบอกแกรับปากลูกเอาไว้ว่าจะเลิกเสพยา นั่นน่ะสิคะ
ไม่รู้จะทำยังไงแกเลยไปดื่มเหล้าแทน
บางทีก็เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่ากาแฟ
จังหวะนี้แล้วฮะลูกสาวก็ไปเอาถาดเครื่องใช้ไฟฟ้า
ซึ่งมีพวกแบตเตอรี่สวิตช์ไฟกล่องพลาสติก
นี่ เอามาวางต่อหน้าหมอปลาหมอปลาหัวเราะอะไร
เออนี่ หมอปลาบอกหัวเราะสิก็ถามว่านี่คืออะไร

ลุงเชิดบอกนี่คือถาดขันห้า
ใช่ นี่แหละ หมอปลาบอกไหนอยู่ไหนเอามาให้ดูหน่อย อ๋อคือนี่เหรอ

หมอปลาบอกโอ้โหอย่างนี้ใช่เลย

ไม่ใช่ฮะหลอนยา
หลอนยาเสพติดเนี่ยผมก็เคยคุยกับ

ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเสพยาอยู่แล้วหลอนยานะ

ถ้าเลิกไปแล้วไม่ได้ผ่านกระบวนการบำบัดรักษา
ค่ะ มันก็เกิดอาการลักษณะหลอน

ขึ้นไหว้ลง อันเนี้ย พ่อบอกว่าไปบูชาเนี่ย
ปู่บอกว่าให้ยกครัวไอ้เนี่ยไอ้สารพัดช่าง
หูแว่วหูแค่แว่วไงเห็นไหมมีแบตเตอรี่ มีสวิตช์
เอาลุงบุญเชิด ครับ ตั้งแต่ผมเกิดมา ตั้งแต่ผมเกิดมาอายุสี่สิบห้า
ผมเห็นลุงบุญเชิดบูชาครูที่ไม่เหมือนใคร ไม่ต้องใช้ใบสี
ดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ครับ
ก็ยืนยกอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกไปเอาไปไว้บนหิ้ง
นี่แหละฮะหมอปลาบอกว่าก็ต้องว่ากันตามตรงนะ
เจอก็เจอสัมผัสได้ก็สัมผัสได้ไม่เจอสัมผัสไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะฮะ
แล้วก็บอกกับครอบครัวของลุงเชิดบอกอย่าไปเชื่ออะไรพวกแบบเจ้าที่เจ้าทาง
บนบานสารกล่าวอะไรที่บอกลุงเชิดไปเจอผีเจ้าที่เคยขอหวยไม่แก้บน
อะไรไม่ใช่ทั้งสิ้นหรอกฮะเจ้าที่เจ้าทางของบ้านหลังนี้เนี่ย
คือสำนักงานที่ดิน ส่วนที่ลุงเชิดป่วย เพราะว่าไปบนบานสารกล่าว
ว่าถูกหวยแล้วจะแก้บนแล้วไม่แก้อะไรพวกนี้เนี่ยคือไม่ใช่หรอก
ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นถ้าอยากให้พ่อหายเนี่ย

ลูกสาวบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจขึ้นนะครับเพราะว่าสิ้นข้อสงสัยแล้ว
ว่าอาการแปลกของพ่อเนี่ยเป็นเรื่องของวิญญาณสิ่งลี้ลับสัมภเว
สีอะไรหรือเปล่าวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
แต่เป็นผลข้างเคียงจากการเสพยาเสพติดมานานหลายสิบปีของพ่อ
เดี๋ยวจะพาพ่อไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพพ่อจะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

มันจะมีอาการตอนหลังหลังจากที่เลิกยา
คิดคิดว่าพ่ออาจจะใช้ยาจนจนบ้าจนเพ้ออะไรอย่างนี้

ก็เดี๋ยวเอาไปอยู่กรุงเทพไม่ให้มาอยู่ที่นี่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว